กับพี่หนึ่งบ่อยใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่า

ทำเพลงเพลงเดิมที่เพราะอยู่แล้วให้

แล้วทำให้เพลงเนี่ยมันฮิตขึ้นไปได้อีก
ก็เลยแบบดีใจกับพี่เขาอยากมาร่วมงานนี้ด้วย
ค่ะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยอย่างที่พี่เขาบอกนะว่ามันไม่ใช่งานธรรมดา

มันจัดขึ้นมาแบบว่าหลากหลายที่
ที่สำคัญแบบว่าสามารถไปช่วยเหลือเด็กอะไรอย่างนี้
ใน ที่ด้อยโอกาสหรือว่าที่อยู่ คลองเตยอะไรอย่างนี้หลายอย่าง
ที่ทำให้เขาจะได้แบบมีดนตรีเครื่องดนตรีเล่นด้วยอะไรอย่าง

จริงแล้วแบบไม่เห็นไม่เห็นไปร่วมร้องเพลงแน่นอนค่ะ

ส่วนส่วนตัวเองจะมีโอกาสไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับเขาไหม
จริงแล้วเนี่ยพี่หนึ่งตื้ออยู่แต่ดูก่อน
โอ้โหเราเล่นเสียงเสียงไม่ดีเสียงไม่ดีค่ะ
ช่วงหน้าหนาวด้วยไงอาจจะชวน คู่กันไป อะ ถ้าชวนถ้าชวน
ไปดูเนี่ยอาจจะได้แต่ขึ้นร้องเพลงเนี่ยคงคงเป็นไปไม่ได้

ยังไม่มีการพูดถึงเขายังไม่

อย่างช่วงนี้เราสวยเซ็กซี่ขึ้นชื่อมาก

เออเราโพสต์ภาพ หนุ่มมีแซวจีบ
ไม่นะเพราะว่าอย่างเราจะมีกรุ๊ปเพื่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ซึ่งเราก็แอบไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนเขาบ้างอะไรอย่างนี้

แล้วคนแชร์กันเยอะเพื่อนเขาก็จะส่งมาให้เขา
แล้วเขาก็จะดูแล้วเราก็แอบดูว่าอ๋อเขาแอบดูอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้

แต่เขาก็แค่แบบแอฟว่าจริงแล้ว

ไม่มีเขาเขาเป็นสายแบบฝรั่ง

ถ้าเราเป็นสายนี้อะไรอย่างนี้เขาก็ยินดี

เขาเป็นคนที่แบบง่ายมากอะไรอย่างนี้

ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ดีนะที่แบบเคยไม่เคยแบบไป

กำลังดีเลยนะอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก เอออย่างเงี้ยแฟนแฟนไม่แฟนไม่ว่าไม่หึงจริงๆเหรอ ไม่หรอก
เพราะว่าเราเป็นคนเล่นเล่นถ้าเล่นเล่นต่อหน้า

จริง ๆ เราไม่ไม่กล้าหรอกเราป๊อต มีแบบเด็กจู่โจมเข้ามาแบบแปลกๆบ้างไหมไอ้
ก็ไม่มีค่ะแต่จะรู้สึกว่าเด็กเดี๋ยวนี้ทำไมน่ารักจังอะไรอย่างนี้
ก็จะรู้สึกว่าเด็กอยู่นี้โตเร็วเนอะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เวลาไปเจอส่วนมากแล้วตลกมากว่า
ส่วนมากจะเป็นลูกหรือหลานหรือเพื่อนของเพื่อนของรุ่นพี่ที่เราสนิทด้วย
แล้วบอกอุ๊ยตายแล้ว เราเริ่มโตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ที่แบบพอดีอาจจะชอบแบบคบรุ่นพี่ที่โตไง
แล้วเขาก็จะมีหลานแล้วแล้วก็หลานเขาเนี่ยแหละอายุยี่สิบสอง
ก็จะแบบมีไปเที่ยวแล้วแบบมีเด็กเข้ามาคุยบ้างอะไรอย่างนี้
เราก็ตกใจว่าแบบอายุเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
ไม่มีนะไอ้ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยคนจะเข้ามาแบบขำมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ช่วงนี้หุ่น feel แบบมันของด้วยแต่แบบว่าแอบแปลกๆ
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีคนแปลกแต่ว่าเด็กน่ารักมากกว่าจะเข้ามาแซว
พอคิดว่าแบบเห็นเราแบบเฮ้ยตลกอะไรอย่างเงี้ยพี่คนนี้อยากเข้ามาคุยเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทำยังไงให้เขาไว้ใจว่าไว้ใจในตัวเรา
ก็ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราแบบเป็นคนที่ไว้ใจได้
เพราะว่าเริ่มต้นแรกเนี่ยแน่นอนคนเราภาพลักษณ์เรามันก็จะดูแบบเซ็กซี่
หรือว่าคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เราเราต้องทำตัวให้เขาไว้ใจก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ช่วงนี้หุ่น top form มากไงเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมา
ออกกำลังกายก็เอาจริงแล้วแบบไอเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดของร่างกายคนเราคือการออกกำลังกาย
แล้วก็การเลือกรับประทานเนี่ยก็ต้องเลือกบ้างแต่สุดท้ายกินให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุข
แล้วก็รักตัวเองในการออกกำลังกาย
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หุ่นดีที่สุดในชีวิตเลยหรือเปล่าไอซ์
หุ่นดีที่สุดในชีวิตค่ะ ตอนเด็กๆใครว่าที่ว่าว่าเราผอมนะ ก็ยังไม่ firm เท่านี้อะไรเงี้ย
คือคนผอมกับคนแข็งแรงมันไม่เหมือนกัน
จะไปถ่ายอัลบั้มอะไรเก็บไว้เป็นเออเป็นที่ เก็บของ ตัวเองบ้าง ไหม ไม่ ค่ะไม่ไม่แต่แต่อยากชวนให้คนไทยเนี่ย
หุ่นดีจากการออกกำลังกายเพราะว่าเวลาเราหุ่นดีออกจากการออกกำลังกายมัน
ชีวิตเราเปลี่ยนนะเรารู้สึกเรามีความสุขคือเรามั่นใจเราแต่งตัวเรา
กินอะไรได้แบบไม่ต้องระวังเพราะว่าเราออกกำลังกาย
อาทิตย์ละสามวันสองวันถึงสามวัน
ว่าเขาน่าจะโอเคยินดีกับพี่คริสด้วย

และการที่เขาเลือกตัดสินใจอะไรแล้ว
ว่ามันผ่านกระบวนการความคิดเขาแล้ว

แต่แค่ความรู้สึกไอซ์เฉยที่มองว่า

ทุกอย่างผ่านกระบวนการความคิดเขาแล้วแหละ

ไม่ค่ะแค่ได้ไปทำบุญด้วยกันทริปหนึ่งเฉย
ก็แบบไอ้ว่าพี่เขาก็ดูโอเคอะ

ไอก็ดูข่าวตามทีวีเนี่ยแหละตอนที่พี่เขาบอกเขามีลูก
รู้สึกว่าเขาดูดีใจ

เคยถ่ายคอนเสิร์ตไหม
ต่ำด้วยงงไปหมด
ต่ำด้วยงงไปหมด

คนที่เธอ